เริ่มต้นข่าวสารของเราในค่ำคืนวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ไปดูบรรยากาศสงครานกันก่อน นะฮะ
ที่พระนครศรีอยุธยาวันนี้คึกคักมาก คึกคักมากค่ะ
สองวันแล้วยังไม่ซาเลย วันนี้ยังเล่นน้ำกันอยู่นะครับ
บรรยากาศจะเป็นอย่างไรนะครับติดตามจากคุณพลอยสจิฤทธิสิน
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ

ชนและนักท่องเที่ยวนะคะต่างนะคะมาเล่นน้ำค่ะ
ที่บริเวณตลาดเจ้าพรมนะคะและด้านหลังของดิฉันค่ะ
อีกไม่กี่นาทีนะคะจะมีการเล่นคลื่นมนุษย์นะคะ
เรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกแล้วก็เป็นครั้งประวัติศาสตร์ของชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะและบรรยากาศสดๆนะคะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ
ก็คือการเล่นน้ำสงกรานต์ค่ะที่ตลาดเจ้าพรมนะคะ
ซึ่งในวันนี้ค่ะเป็นวันสุดท้ายนะคะแล้วก็เรียกได้ว่ามีความคึกคักเป็นอย่างมากค่ะ

จะร่วมทำคลื่นมนุษย์นะคะเป็นครั้งแรกค่ะ
สำหรับปีนี้นี่นะคะที่ฉันสังเกตนะคะ
จะเห็นได้ว่ามีคนประมาณเกือบสองหมื่นคน อีกไม่กี่นาทีจะเริ่มขึ้นมนุษย์แล้วใช่ไหมคะ
เตรียมตัวนะครับน้องๆน้องๆที่กำลังเดินอย่าเพิ่งเดินนะเดี๋ยวเรามาร่วมสร้างประวัติศาสตร์กันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศสดๆสำหรับคลื่นมนุษย์กันเลย
เดี๋ยวมีลูกสอนลูกเลยนะว่าวิธีเล่น โอเคครับพี่เล็กนับเลยครับจากฝั่ง
มือนะฮะพร้อมนะครับพร้อมนะครับทุกคนหยุดก่อนนะฮะ เอาเอาไล่เลยไล่เลยไล่เลย ของเรื่องสอง
มามามามาสวยมากสวยมาก ขออีกครั้งนะครับเอาแน่นๆคน

รัฐช่องสามสิบสองนะครับถ่ายทอดสดอยู่ตอนนี้นะครับ
ขณะที่บริเวณสองข้างทางนะคะก็จะมีการขายของนะคะ
บริเวณสองข้างทางค่ะซึ่งในวันนี้นะคะทางตำรวจภูธรจังหวัด
พระนครศรีอยุธยานะคะก็ได้มีการตรวจตานะคะ
รวมถึงออกมาตรการนะคะในการรักษาความปลอดภัยในครั้งนี้ด้วย
ตอนนี้นะคะที่ฉันได้อยู่กับพลตำรวจตรีนะคะ
โชคชัยงามวงค่ะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับท่านกันค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
วันนี้นะคะเห็นว่ามีกลุ่มวัยรุ่นเป็นจำนวนมาก
ที่เดินทางมาเที่ยวแล้วก็มีประชาชนเป็นจำนวนมาก
วันนี้ทางตำรวจเรามีมาตรการในการรักษาความปลอดภัยยังไงบ้างคะ
ครับมาตรการรักษาความปลอดภัยของเราเนี่ย
เราก็ได้ดำเนินการตั้งแต่วันแรกที่นี่ที่มีการจัดงาน
บอกได้ก่อนว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ทางเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยาเนี่ย
ได้มาเล่นน้ำสงกรานกันนะครับตอนแรกเลยเนี่ย
นี้นะครับเราก็มีการวางมาตรการโดยร่วมกับทาง
ตำรวจทหารปกครองสาธารณสุขแล้วก็ทางเทศบาลพระนคร
ศรีอยุธยาเนี่ยจัดกำลังมาทั้งสิ้นเนี่ยในวันที่สิบ สิบสามสิบสี่เนี่ย
จัดมา สองร้อยห้าสิบ นาย แต่พอจากกระแสที่พี่น้องประชาชนได้เสพจากสื่อ
นะเห็นว่าการมาเที่ยวเล่นน้ำสงการที่ถนนอู่ทองเนี่ย
มีความปลอดภัยแล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์ทำให้พี่น้องประชาชน
สนใจเข้ามามากเราก็ประเมินว่าจะต้องมีมากกว่าสองวันแรก
เราใช้กำลังเพิ่มขึ้นอีกเป็นสามร้อยห้าสิบนายนอกจากนั้นเราจะมีจุดคัดกรอง
จำนวนทั้งหมดเจ็ดจุดในการที่จะดูสิ่งแปลกปลอมที่จะเข้ามา
แล้วเราก็ได้กำหนดพื้นที่ปลอดภัยเวลามีเหตุอะไรต่างๆให้พี่น้องชนได้รับรู้ว่าจะต้องไปรวมกันจุดไหน
ก็ นอกจากนั้นเนี่ยครับเนื่องจากว่าเราจะเน้นกับอ่า
ทางพี่น้องชนว่าถนนอู่ทองเนี่ยเราจะจัดสงการสะอาดไม่เมาก็มันได้
เราก็ได้มีการประชาสัมพันธ์ร้านต่างๆในถนนอู่ทองนะครับว่าต้องไม่จำหน่ายแอลกอฮอล์
ซึ่งทุกคนทุกร้านให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ตรงนี้เป็นจุดแข็งที่ทำให้พี่น้องประชาชนนั้น
กล้าที่จะเข้ามาเล่นน้ำสงกรานต์ที่นี่ครับ ค่ะโอเคค่ะค่ะนี่นะคะก็คือคำยืนยันนะคะจากท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะว่าปลอดภัยอย่างแน่นอนเลยใช่ไหมคะได้ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ค่ะนอก

สวัสดีค่ะ วันนี้มาจากที่ไหนคะ มาจา

ประทับใจอะไรในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาคะ
แหล่งท่องเที่ยวเยอะค่ะ
เชิญชวนค่ะคนมาเที่ยวท่องเที่ยวหน่อย
อยุธยานะคะ แหล่งท่องเที่ยวเยอะมากันเยอะๆนะคะ

เหล้าดื่มเหล้าไหมไม่ได้ดื่มค่ะ

โอเคค่ะยืนยันแล้วนะคะว่าปลอดภัยไร้แอลกอฮอล์อย่างแน่นอนนะคะ
หากประชาชนคนไหนนะคะที่จะมาเที่ยวนะคะที่จังหวัดอยุธยา
วันนี้เป็นวันสุดท้ายและสามทุ่มนะคะทางตำรวจ

ซึ่งหากจะมาอีกครั้ง
คงจะต้องเป็นปีหน้าสงกรานต์ปีหน้าเจอกัน

ก็ที่ไหนยังมีเล่นน้ำสงครานอีกก็บอกกันผ่านหน้าจอของเราได้นะฮะ
ค่ะเนี่ยมีคนบอกว่า สิบหก สิบเจ็ด วันไหลบางแสนที่ประจำนะคะ
สงการพระประแดงนี่ก็รู้สึกสิบเก้าไหม

ใช่ค่ะก็ส่งมาบอกกันได้นะคะมีที่ไหนยังจัดงานกันอีกค่ะ
ก็อยากรู้อยากรู้เผื่อไปทัน